คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าจริงซีนนี้จะมีแต่ในหนัง

คุณผู้ชมฮะเราขับรถอยู่คันหน้าปรากฏรถคันหลังเป็นรถกระบะฮะ
บรรทุกอะไรรู้ไหมคุณบรรทุกไอ้ท่อนเหล็ก
แล้วพอคันหลังเบรกท่อนเหล็กมันไหลลงมามาทิ่มในรถเรา
เกือบสู่ขิตนะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

นี่แหละครับเหล็กไหลฮะโอ้โหมาทิ้มแทงหลังของเรา
ภาพจากกล้องหลังรถคันนี้นะฮะ

เจนทุกสิ่งทุกอย่างบันทึกไว้ได้หมดนะฮะแทบไม่ต้องบรรยายแล้วนะคุณนะ
เพราะเนี่ยเป็นดังภาพเลยนะครับเฟซบุ๊กเฮียขับรถนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
พร้อมกับข้อความว่าซีนนี้มีแต่ในหนังแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงบนถนนสายหนึ่ง
ที่มีทั้งรถเล็กและรถใหญ่สัญจรไปมาจำนวนมากนะครับชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่ารถกระบะควรระมัดระวังในการบรรทุกเหล็กลักษณะนี้ให้ดีกว่านี้นะฮะ
หลายคนบอกเคยเจอตลอดเลยแล้วก็หวาดเสียวไปด้วยทุกครั้งเลยนะฮะคันที่ขับตามหลังก็กลัวคุณ
กลัวมันจะไหลมาข้างหลังคันที่ขับตามหน้าเนี่ยไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะพอเบรกเนี่ยมันไหลมาข้างหน้ามาทิ่มแทงรถคันหน้าเนี่ยนะฮะ
แต่นี่คุณผู้ชมมีหลักฐานชัดเจนนะครับ ค่ะ